ทุกผู้ชมครับที่วัดแห่งหนึ่งที่บุรีรำนะครับวัดหนองปลือพระที่วัดท่านบอกว่านี่โจรมันดุกว่าผีอีกนะออกอารวาสเนี่ย๒คืนติดค่ะนี่คืนแรกทุบกระจกของสาราการประเรียนของวัดทุบเข้ามาแล้วมารื้อเอาข้าวของเอาทรัพย์สินไปตอนที่เดินมาเนี่ยกระจกแตกเนี่ยบาดเท้ามันอีกรอยเลือดยังทิ้งเอาไว้เลยนะฮะคืนแรกได้มือถือไปสอง

ผู้ใหญ่บ้านนี่เอาคลิปมาให้ผู้ยงผู้ใหญ่ให้ตำรวจหน้าต่างยังไม่ทันซ่อมเลยคนร้ายยังจับไม่ได้เลยแต่คิดว่ายังไงมันคงไม่กล้าเข้ามาแล้วล่ะแหมก็เขาแจ้งความแล้วนะชาวบ้านรู้กันหมดแล้วอันนี้คืนแรกเสื้อขาวท่านผู้ชมดูอีกคลิปนึงอีกคลิปนึงดูวันที่สองติดติดกันเลยมาอีกแล้วเสื้อเหลืองค่ะไอ้รูเดิมนั่นแหละแล้วก็ได้
มาค้นหาเหมือนเดิม เอาต้นผ้าป่าไปทั้งต้นเลยทีนี้ ตอนนี้ยังจับไม่ได้นะฮะ ท่านเลยบอกว่าแหมโจรนี่มันดุกว่าผีอีก ครับ จริงค่ะน่ากลัวกว่า